ของประเพณีงานบุญกันก่อนนะฮะ

แล้วก็งานกาชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เขาเริ่มขึ้นแล้ว

ปั่นปั่นปั่น ปั่น เออ ปั่นอะไรไปดูกันนะครับ
อย่างนี้ก็เรียกนอนผึ่งพุง
พักกันซะหน่อยนะโอ้โห
นี่แต่ว่าภูมิใจนะเวลาถ้ามีสำล้อปั่นที่จังหวัดไหนเนี่ย

โดยรองนายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชรองนายกมณัฐพงศ์ยี่หล่า
เปิดการแข่งขันรถสำล้อพ่วงท้ายนะครับ
เพื่อเป็นงานเริ่มการเริ่มต้นงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบ
และงานกาชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีนี้ครับ
แล้วก็จุดเข้าเส้นชัยบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบ
ทุ่งท่าลาดระยะทางในหกกิโลเมตร

โอ้โหตามมาด้วยเบอร์สี่สิบสามกำลังจะแซงขวาแล้ว
ตอนนี้นำด้วยเบอร์หกสิบปันปันปันปัน
โอ้แซงมาแล้ว สี่สิบสามแซงสี่สิบแล้วเบอร์หกสิบ หกสิบกำลังพยายาม
พยายามจะแซงมา สี่สิบ
แล้วนำหน้าแล้วนะครับโอ้โห

มีผู้แข่งปั่นประมาณสามสิบคนนะฮะ

เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของรถสำล้อพ่วงท้าย
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนครศรีธรรมราชอีกอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วก็อนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านด้วย
จึงได้จัดกิจกรรมควบคู่กับประเพณีศาสตร์เดือนสิบ
และผู้ชนะก็ได้ครองถ้วยรางวัลชนะเลิศไปนะครับ
แล้วก็รองชนะเลิศต่างก็ได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเกียรติบัตรด้วยนะครับ
แล้วก็ผู้เข้าแข่งทั้ง หกสิบ เออขออภัยทั้ง สามสิบ คน สามสิบ คันเนี่ยนะฮะ
จากได้รับน้ำแก้เหนื่อยแก้หอบแบบเมื่อกี้แล้ว
ได้รับข้าวสารไปด้วยนะคนละหนึ่งถุงนะครับ
สำหรับการแข่งขันรถสำล้อพ่วงท้ายนั้น

งานเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบนครศรีธรรมราชได้เริ่มขึ้นแล้ว
ซึ่งจัดขึ้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินแปดสิบสี่
ทุ่งท่าลาศอย่างยิ่งใหญ่นะครับสิบวันสิบคืน
ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ